ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับแม้ลูกจะไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่หัวใจของคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่นั้นรักลูกเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
และสิ่งที่พ่อกับแม่ต้องการและหวังไว้มากที่สุดนั่นก็คือ
การที่ลูกสามารถช่วยเหลือตัวเองและดูแลตัวเองได้
และสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้ด้วยตัวเอง
แม้ในวันที่พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วก็ตาม
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ผมชื่อมานพ นามสกุลบุญไส อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
อาชีพตอนนี้ก็ตัดผมครับ
เริ่มมาประมาณยี่สิบปีเหมือนกัน
ผู้ใหญ่ก็เจ็ดสิบเด็กน้อยก็สามสิบบาท
แต่ว่าถ้าผู้พิการผู้สูงอายุก็ลดให้ครับ
รายได้มันก็ไม่แน่นอนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันร้านมันเยอะครับ
เมื่อก่อนก็ไปทำงานก่อสร้างเนอะ
ก็ไปเจออุบัติเหตุ โดนรถชน

แล้วก็เนื้อหลุดตรงข้อเท้า
ผลสุดท้ายก็ต้องยอมตัดขาด
คือหลังจากที่ว่าโดนตัดไปแล้วก็
ใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน
เวลาเราเดินที่ไม่เสมอนะ
มันจะเกิดแผลที่เสียดสีนะ
แม่เขาก็จะจะขอเซ็ตเซ็ตทองแผ่มาให้

ปัจจุบันเป็นลูกจ้าง
ส่วนราชการของโรงพยาบาลสามเงาค่ะ
เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
ตอนนั้นขาหักต้องผ่าดามเหล็ก
หลังจากนั้นการใช้ชีวิตนะคะเปลี่ยนไป
มีอาการปวดก้มไม่ได้
คือเราไปไหนเราจะต้องมีไม้ไปด้วย
เพราะว่าเราต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยเดิน
คือเราอยู่กับพัสดุมันจะต้องยก

ต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยประคอง
เมื่อปีที่แล้วได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน

วันนั้นจะลงไปอาบน้ำ

พอล้มลงไปเราก็ตะโกนเรียกแฟนมา

ขยับไม่ได้ปวดมาก
ผมก็รีบใส่ขาเนาะมาดูแล้วโอ้โห
เอาแล้วงานเข้าแล้วทีนี้ขาหัก
เจ็ดเดือนที่ผ่านมานะหมอประเมินว่า
ตอนนี้ให้ลงน้ำหนักเพิ่มได้และอีกสองเดือนนัดใหม่
ถ้าดีก็โอเคถ้าไม่ดีก็ พาใหม่
ก็ยังกังวลเลยเขาก็ท้อเหมือนกัน
หดหูแล้วล่ะว่าทำไมจะต้องมาเจอแบบนี้อีก
มันก็มีปัญหานะคะระหว่างระหว่างการทำงานชีวิตประจำวัน
การขยับส่วนของร่างกายมันก็ลำบาก
การที่เราจะเดินขึ้นลงบันได ก็แบบเดินลำบากขึ้น
ระหว่างป่วยอยู่ซึ่งมันจะมีกล้ามเนื้อที่เราไม่ได้ใช้นะคะ
มันปวดเนอะมีทั้งน้องดิวมีทั้งน้องเอก
ก็ช่วยดูแลช่วยบีบช่วยนวด
สองคนนี้ช่วยเยอะเพราะว่าทุกคนต้องแบ่งหน้าที่กันครับ
ไอ้น้องเดียวตื่นมาก็ต้องเตรียมร้านตัดผมปัดกวาด
ส่วนเจ้าเอกก็อันดับแรกพอตื่นมาปุ๊บ
คือต้องตามพระ เออตามพระอย่างเดียวตอนเช้านะ
น้องเอกตอนเกิดมาดูเป็นเด็กปกตินะคะ
ก็ค้นหาอยู่สักระยะหนึ่ง
ถึงได้รู้ว่าน้องเป็นผู้พิการด้านจิตใจด้านประพฤติกรรม
ตอนนี้น้องเอกอายุได้ยี่สิบสองปี
แต่พัฒนา ไอ คิว เขาอยู่ที่เด็กสิบขวบ

หนึ่งสองสาม สี่
อารมณ์ก็จะกริ้วกราดนิดนึง
ชอบเล่นน้ำจะชอบเที่ยวมากๆเลย

เขาคือเอาข้าวให้เป็ดให้ไก่

ก็ขอให้ผมเพเป็ดครับ

ขึ้นมะพร้าวปีนบันไดไป
แล้วก็เอามีดไว้ตรง
ก้านมะพร้าวแล้วก็หมุน ลูก มะพร้าวให้หล่น เอาละ ได้
แล้วพี่เขาก็จะคอยรับอยู่ด้านหลัง
พ่อจะคอยบอกว่าเก็บลูกไหนบ้างบางครั้งก็เป็นทลายเลยครับ

ผมชอบเวลาที่เก็บไข่กับพี่เอกครับ

พี่เอกเขานับเลขมั่วๆครับ
รัง สอง เอ็ด สองสาม
ผมก็นึกว่าพี่เอกเขานับเป็น

ทำไมพี่เอกนับมั่วจัง

พี่เอกก็จะพาผมกระโดดน้ำเล่นครับ
ผมมีความสุขครับ
ตอนนี้น้องเอกเขาทำงาน
เป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลสำเงาที่เดียวกับแม่
เขาจะถูกจ้างในในส่วนที่ใช้แรงงาน
เป็นการยกยกน้ำเกลือ ยกยาเรียงของ

กำกับอีกทีไม่ได้ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว
คือเขาเป็นเด็กที่ใช้ง่าย
ถามว่าขยันไหมขยันค่ะ
พี่ที่โรงพยาบาลเขาชมกันทุกคน
ทุกวันนี้เขาหาเงินได้เขาให้แม่หมดเลย
น้องเอกเขามีความตั้งใจว่าเขาจะซื้อขาเทียมให้พ่อเขา
ขาเทียมนี่มันเป็นของจากโรงพยาบาลนะ

แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าขาเรามันมีปัญหาก็ไม่รู้ว่า
ใส่แล้วมีปัญหาอยู่เลยนะ
หายเห็บครับ ผมตะ หาให้ครับ หาถือ หาคุณพ่อครับ อยากช่วยพ่อแม่หาเงินเร็วๆ
เพราะผมก็เห็นพ่อกับแม่เหนื่อยมาเยอะแล้วครับ
ห่วงเขาว่าถ้าถ้าแม่ ถ้าแม่หรือ หรือหัวหน้าครอบครัวเป็นอะไรไป

หวังไว้ว่าเขาอาจจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็น
เพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงเขาในอนาคตนะครับ
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็คงจะเพิ่ม
จำนวนเป็ดซื้อเป็ดมาให้ ลูกชายเลี้ยง
เพื่อเขาจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก

ขอต้อนรับครอบครัวพ่อนบจากจังหวัดตราดครับ

พ่อเองเนี่ยจริงแล้วเห็นในเรื่องราวเนี่ยนะครับ
พยายามต่อสู้กับตัวเองมาเพราะว่าเมื่อก่อนเกิดอุบัติเหตุ

รถชนคือรถชนกันที่กลางถนนก่อน

แล้วก็มันพุ่งมาชนสามล้อถีบ
แล้วก็มันพุ่งบนฟุตบาทชนผมเต็มที่แล้วฮะ ก็
ผมก็กระเด็นตกน้ำตกน้ำแล้วก็ คือทั้งแตกทั้งหักทั้งเนื้อหลุด
หลังจากนั้นก็หมอก็เลาะเนื้อเน่าออก

อย่างที่บอกครับว่าพยายามดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีนั่นแหละ

ครับยี่สิบเจ็ดปีพอดีครับ
ปีนี้เคยผ่าตัดมาแล้วสิบสามครั้งครับ
จนพ่อจริงแล้วพ่อมาตัดสินใจตัดขาเนี่ยคือเมื่อปีไหนครับ

มาถึงแม่อ้อยบ้างแม่จ๋า

คือเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วจะขับรถไปทำงานค่ะ
ขับรถไปทำงานแล้วก็มันจะมีรถส่งน้ำแข็งขี่รถออกมาจากซอย
จ้ะ เราก็ขี่ขับรถล่องไปปกติ
ซึ่งตอนนั้นท้องน้องดิวได้เจ็ดเดือนค่ะพี่ ท้องด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ไปถึงณจุดเกิดเหตุก็ถูกรถคันนั้นชน
ชนเข้าที่ต้นขา ดิวตอนนั้นหนูอยู่ในท้อง

ปีหกสองที่ผ่านมานี่เองพี่
ลื่นล้ม ไปล้มที่ไหนอีกอะที่หลังบ้านนะคะ ทำอะไรอะครับ
ตอนนั้น ก็จะลงบันไดค่ะพี่ลื่นลื่นเองขาขาซึ่งมัน
มันไม่ดีอยู่แล้วเนาะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
มันก็หักซ้ำข้างเดิม
ก็ต้องดูแลกันไป เอก กี่ขวบแล้วลูกตอนนี้ ใช่ค่ะ

แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าเอกไปไป แม่เอกป่วยด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะตอนนี้น้องน้องมีอายุ ยี่สิบสองปีค่ะ
แต่ว่าอายุสมองมีแค่สิบเอ็ดปี สิบถึงสิบเอ็ด ปีเท่านั้น
เห็นบอกว่ากว่าจะมารู้ก็ตอนโตแล้วเหมือนกัน
ค่ะ พออายุได้ประมาณขวบกว่าก็แม่เริ่มสังเกต
เริ่มสังเกตว่าทำไมน้องไม่พูดทำไมน้องไม่เดิน
สุดท้ายได้พาไปหาหมอหมอเฉพาะด้าน
หมอเฉพาะบ้านก็ประเมินว่าน้องเป็นออทิติก
แต่จริงแล้วเนี่ยช่วยงานครอบครัวได้ไม่ขาดตัวบกพร่องเหมือนกัน

ทำไมแม่ถึงได้ยื่นงานให้ลูก

แต่ว่าไม่ได้รับผิดชอบงานในโรงพยาบาลเลยนะคะ
จนกระทั่งทางรัฐบาลเขามีนโยบาย

เห็นบอกว่ายังไปช่วยเลี้ยงเป็ดอีกเหรอ?

ทำไมถึงชอบเลี้ยงเป็ดล่ะครับน้องเอก

ให้อาหารเหรอ ต้องหามาให้ได้เยอะไหมวันหนึ่งอะครับ ได้เยอะแค่ไหนลองทำมือให้ดูสิ ครับ เนื้อครับ
แล้วหนูเอามาทำอะไรได้สาหร่ายมาแล้วเอกมาทำอะไรครับ
ใส่ถุงครับ ใส่ถุงเสร็จแล้วไปไหนครับ ผูกไว้

ผูกปากถุงไว้แล้วเอาผูกปากถุงเสร็จแล้วไปไหนครับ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

เขาใช้ ไอ้ช้อนเอาขูดขูดเกล็ดปลาดุกครับ ผมก็เข้ามา แทน
ดิวบ้างลูกดิวช่วยอะไรบ้างลูกในบ้านหนูมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เตรียมร้านครับกวาดผม แล้วทำอะไรอีกลูกตอนนี้ ตอนนี้เหรอครับก็ขึ้นมะพร้าวบ้างครับ ได้เยอะไหมลูกวันวันหนึ่ง
ไม่ครับมันไม่ได้มีทุกเดือนครับ

ใช่ครับลูกมะพร้าวคือทำเป็นลักษณะ

ไข่ไปให้ให้ฝึกมือฝึกอะไรนะครับ
หมายถึงน้ำหนักเวลาลงแบตเตอเลี่ยนอะไรอย่างนี้

นบครับจริงแล้วมาเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้
พ่อจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนครับ
เพิ่มจำนวนเป็ดให้ให้เจ้าเอกเพิ่มอีกฮะ
แล้วก็ส่วนเรื่องหนี้สินเอาไปใช้เรื่องหนี้สินครับ
ก็เป็นทุนให้การศึกษาให้คนเล็กครับ
พ่อผมเห็นมีข้อความอยู่บนบ้านว่า
อะไรนะบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย

ครับผมมีวงเล็บว่าแต่ต้องขยันครับ
ทำไมอยู่แล้วรวยแล้วต้องขยันครับพ่อ
ถ้าไม่ทำงานแล้วจะรวยได้ยังไงครับ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าทุกบ้านนั้นอยู่แล้วรวยได้
ถ้ามีคาถาสำคัญประจำบ้าน

เราต้องคว้าโอกาสด้วย

ไม่ปล่อยให้โอกาสที่จะคว้าทุนต่อชีวิตบนรายการเราผ่านเลยไป
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้
พิชิตโจทย์ให้ได้ทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
แยกผักและผลไม้เจ็ดชนิดให้ถูกต้อง
ภายในเวลาสามนาทีครับ